โบสถ์โบราณที่มีความเชื่อว่าเป็นโบสถ์ที่ลงคาถาอาคมเอาไว้เป็นโบสถ์มหาอุดเลยครับ
โบสถ์ปรกโพ โบสถ์ของวัดที่มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมอยู่มากถึงสี่ชนิดด้วยกัน
ได้แก่ ต้นโพ ต้นไทร ต้นไกร และต้นกลาง
เชื่อกันว่าโบสถ์แห่งนี้เป็นโบสถ์มหาอุดที่มีการลงคาถาอาคม
เพื่อพรางตาจากศัตรูผู้คิดร้ายที่หวังจะทำลายโบราณสถานสำคัญแห่งนี้
และร่ำลือกันว่าหากใครดวงไม่ดีหรือโดนคุณไสยมา
หากว่าได้เข้าไปณอุโบสถหลังนี้แล้วก็จะหายในทันใด

ประดิษฐานหลวงพ่อนินมณีพระพุทธรูปขนาดใหญ่สมัยอยุธยาตอนปลาย
สลักจากหินทรายแดงแสดงปางมารวิชัย
ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดบางกุ้ง
เป็นที่เคารพของชาวบ้านและนักท่องเที่ยวมากมาย
เอาเอาเอา โอ้
เขาว่ากันว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อนะคุณผู้ชม
แล้วต่อคิวต่อแถวเนี่ยเพื่อเข้าไปสักการะบูชากันนะ
เป็นโบสถ์ของวัดที่มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมมากถึงสี่ชนิดรวมกัน

ต้นไสอันนี้เคยเห็น
ต้นไกร ต้นไกรที่ที่สู้กับชาละวัน ต้นไกรเหรอ
อันนั้นไกลทอง ไม่รู้เหมือนกันต้นไกลเขาบอกว่าเป็นต้นไม้มงคล
แล้วยังมีต้นพันนี้อีกต้นกลาง
หลังนี้ แล้ว ก็ จะหายใน ทันใด เออ เหมือนเคย ได้ยินนะไม่เอาไม่สนจะนั่งตรงนี้ทำไมใครจะยังไง
อันนั้นคุณ คนกลาง คนละกลาง อ๋อเหรอ โอ้แต่นี่คือต้นกลาง
เขาว่าต้นกลางก็เป็นอีกหนึ่งต้นมงคลเขาบอกว่า
โบสถ์หลังนี้ที่บอกว่ามีไม้มงคลปกคลุมเนี่ย
อยู่ที่วัดบางกุ้งตะบนบางกุ้งอำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม
คุณผู้ชมครับที่นี่เขาบอกว่าเก่าแก่โบราณเป็นอย่างมาก
เป็นวัดตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี
แล้วเขาว่าเป็นโบสถ์ปกโพที่เป็นสถานที่ที่เหมือนกับว่า
ลงยันมหาอุดเอาไว้ เรียกได้ว่า อืม
ใครต่อใครที่มีความเคารพบูชาก็จะมาที่นี่
เชื่อว่าจะสามารถดนบันดาลสิ่งดีให้
รวมไปถึงจะแคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดีที่จะเข้าหาตัว
เขาว่าอย่างนั้นแล้วใครดวงไม่ดีอยากจะดีค่ะ
หรือว่าโดนคุณสัยมาก็ลองมามุดเข้าไป
เข้าไปลอดเข้าไปที่โบสถ์แห่งนี้ดูนะครับ

ถ้าคุณพูดโยเกิร์ตจะไม่ถามหลายรอบเลย

ก็มันไม่ชัดไงดิฉันเลยถามใหม่

ฝรั่งเขาไม่ออกอย่างนี้คุณเรียนที่ไหน โย เกอร์